ไปดูฉะเชิงเซากันหน่อยอันนี้ก็เป็นปริศนาคุณผู้ชม
เพราะว่ามีคนไปพบนะคะกองกระโหลกหัวสุนัขค่ะคุณผู้ชม
จำนวนมากเลยนะคะตรงสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
พบแต่หัวอย่างเดียวนะคะไม่พบส่วนอื่นเนื้ออะไรก็ไม่มี
หัวเต็มไปหมดเลยคาดว่านี่น่าจะเป็นการชำแหละเนื้อสุนัขนะคะ
ไปส่งที่ไหนสักที่หนึ่งอันนี้เขาสันนิษฐานนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นสภาพหัวกระโหลกสุนัข
มีทั้งหัวแห้งแล้วก็มีที่นานแล้วอะนะคะแล้วก็หัวใหม่ก็มีเหมือนกัน
เป็นร้อยหัว ฮะน่าจะเหม็นน่าดูนะฮะ
แน่นอนเขาบอกว่าโหส่งกลิ่นเหม็นมากเลยนะคะ
อยู่แถวใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
ฝั่งตำบลบางตีนเป็ดขนาดเล็กประมาณหนึ่ง
ฝ่ามือเหลือแต่ส่วนหัวอย่างเดียวอย่างที่บอก
คาดว่าน่าจะเอามาทิ้งจากที่อื่นนะคะ
เพราะแถวนั้นไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรเลยร้านอาหารก็ไม่มี

แล้วแถวนี้เหมือนกับเป็นที่ที่ใครไม่ต้องการอะไรก็เอามาทิ้ง
มีของที่ไม่ใช้แล้วขยะเปลือกทุเรียนอะไร
ถูกมาทิ้งไว้ที่นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าใครทำสิ่งนี้นะคะ
แต่ที่แน่เนี่ยมันเยอะไปหมดเลยค่ะ
เป็นกองกระโหลก หัวกระโหลกสุนัขจำนวนมากทีเดียว
ครับ ก็ต้องหาข้อเท็จจริงกันต่อไปนะคะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห น่ากลัวจริงนะฮะ